มาดูความคืบหน้าในการค้นหาเอเมริโนซาร่าครับ
กองหน้าชาวอาเจนตายที่เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับคาดีฟ
ออกมาพูดถึงรายละเอียดเรื่องของการพบซากเครื่องบินเล็กที่
แล้วก็หายไปในช่องแคบของอังกฤษเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาอย่างเป็นทางการ
แล้วก็ระบุว่าพบร่างหนึ่งในซากเครื่องบินด้วย
พร้อมด้วยทีมงานตามหาจนเจอถูกพบอยู่ที่ก้นทะเลบริเวณช่องแคบอังกฤษ
ในระดับน้ำลึกประมาณหกสิบเจ็ดเมตรครับแล้วก็ได้รับการยืนยันว่าเป็นเครื่องบินเล็ก
โดยร่างที่พบในซากเครื่องบินยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นใคร
ซึ่งต้องรอการชนะสูตรเพื่อยืนยันต่อครับ
ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งให้กับครอบครัวของผู้เคราะห์ร้ายทั้งสองนะครับ
ทราบแล้วขณะนี้ครอบครัวของซาร่ารอฟังข่าวอยู่ที่เมืองน้องประเทศฝรั่งเศส